คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าใครอยากจะได้รับพรดีเนี่ย
ยังไม่ต้องไปไหว้พระไกลบ้านไกลตัวที่ไหนเลยนะคะ
พระในบ้านก่อนที่แรกเลยค่ะ
พี่นุ้ยพี่ตั๊กลูกเขาลูกชายน้องภูค่ะ
บอกอยากได้พรปีใหม่ก็ไปขอพรคุณพ่อคุณแม่
สวัสดีปีใหม่ให้คุณพ่อคุณแม่อวยพร

เสร็จแล้วผมกลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ผัวผัวทั้งผัว นี่ตบตบผมต่อหน้าลูกเลยเหรอ

ปีใหม่แล้วก็อยากจะให้มีแต่อะไรดีๆ
ก็อยากจะให้พ่อแม่รักกันไปนานๆนะครับ

ให้ขอให้สุขภาพแข็งแรง ครับ
แม่ขอขอบคุณภูมากๆเลยที่มาเกิดเป็นลูกแม่นะ

ถ้าแม่ไม่มีภูแม่ก็ตายซะดีกว่า
ภูตั้งแต่เกิดเลยภูไม่เคยทำอะไรให้แม่ต้องมาเสียใจเลย
หรือว่าลูก เออ ภูมิจะทำแบบให้แม่ภูมิใจทั้งนั้นเลย

เป็นอะไรก็ได้ภูเป็นอะไรก็ได้
แต่ว่าขอให้ฟูเป็นเด็กดีของพ่อแม่
แล้วก็ต้องเป็นคนดีของสังคมด้วยเข้าใจป่ะ?
ครูก็ทำให้พ่อมีความสุขกับการเรียนมาตลอดเลย
ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนที่พ่อขอไป

นะลูกนะขอให้ภูมีความสุขนะ